คุณผู้ชมคะมาต่อกันที่ความน่ารักกันต่อเลยดีกว่านะ
สำหรับซุปตาตัวจิ๋วนะจ๊ะที่มาในครั้งนี้เนี่ย

กรรมของซุปตาตัวจิ๋วไม่ว่าจะเป็นเซิร์ฟสเก็ตนะคะเป็นเกษตรกร

ล่าสุดคุณพ่อคุณแม่เขาพาไปแหวกไหว้ใต้น้ำนี่จ้ะ

มาดูลูกสาวลูกชายบ้านนี้นะคะน้องลีน่าน้องบลุ๊กลิน
วัยเจ็ดขวบของพ่อเวย์กับแม่นานาค่ะ
ล่าสุดเนี่ยเขาไปเที่ยวกันที่ทะเล
ลูกสาวลูกชายไม่รอช้าต่างคนต่างสวมชุดว่ายน้ำ
ดำดิ่งสู่ใต้ทะเลลึก
แล้วคุณผู้ชมคะบอกเลยว่าลีลาใช่ไม่เบาเลยนะ
โดยเฉพาะสาวน้อยมีน่าเนี่ยเก่งสุด
นี่เลยชุดว่ายน้ำสีชมพูสดใสโดดลงไปโดยไม่ใส่ชูชีพนะคะ
ถ้าเป็นเราเนี่ยชูชีพไม่พอต้องเอาห่วงยางมาล้อมอีกทีนึง ใจ
ใจไม่กล้าพอแต่น้องนี่โอ้โหใจสุดเลยนะ
มาก ไปดูคลิปกันหน่อยค่ะ
เก่งมากเลย คุณผู้ชมคิดเหมือนพลอยไหมว่า
ดูเขาโตเร็วมากตั้งเจ็ดขวบนะ
คือหลายคนจะบอกว่าโอ้ก็แค่แบบว่าดำน้ำว่ายน้ำคุณแต่ว่าคนที่เขาไม่กล้าก็ไม่ทำอย่างนี้ไม่ได้นะ

สำหรับน้องอลินน้องอลันนะคะลูกสาวของคุณแม่โอปอล

อันนี้เขาก็ไปดำน้ำไปที่ทะเล

คู่นี้คือต้องบอกเลยว่าเขาไปกันที่ฐานทัพเรือสัตหีบ

บอกเลยว่าตัวจิ๋วนี่อยู่ในวัยห้าขวบนะจ๊ะ

บ้านนี้เขาปล่อยคลิปน่ารักของทริปนี้มาให้แฟนได้ชมกัน
คือเขามีการซักซ้อมดำน้ำที่สระว่ายน้ำก่อนนะคะ

ก่อนที่จะเจอกับสถานการณ์จริง
ลงไปสัมผัสหาดทรายน้ำทะเลนี่
แล้วก็ยังลุยไปดำน้ำชมสัตว์ใต้ทะเลลึกอีกด้วย

เด็กน่าจะสนุกสนานอยู่เหมือนกันนะพี่แจ๊ค
Ja!
ลินอลันผู้พิชิตมาแล้ว
เราก็เล่นน้ำได้ใช่ไหมคะ

ดูคลื่น มาแล้วมาแล้วมาแล้ว

ตอนแรกผมได้เจอปลานิโมกับม้าลากับปลาม้าลาย

มีหนามนะแม่นะเออนะคะ